ช่วงนี้เรามีท่าเต้นแปลกใหม่ เขาบอกให้เต้นรับหน่อย เต้นรับอะไรคะ
ข่าวนี้ไง ข่าวไส้เดือนก็เลยลองเต้นดู ข่าวไหน อ๋อคิดท่าเป็นท่าเต้นแบบไส้เดือน เออ
เหมือนไหมดิฉันว่าดิฉันเหมือนปลากระโฮ

เพราะฉะนั้นไปดูไส้เดือนจริงกันครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับของคุณครูที่เขาเกษียณไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็เลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริม
เขาบอกว่ารายได้ดีนะ สามถึงสี่หมื่นบาทต่อเดือนครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ

คือมันเป็นไส้เดือนปกติไหมคะ?
เป็นไส้เดือนพันธุ์แอฟริกานะครับ
คือจะตัวใหญ่กว่าหรือว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้

มันมีไปลองฟังดูเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง

คุณผู้ชมครับนี่แหละคือไส้เดือนตัว อวบ กระดึบกระดึบอยู่ใน กระมังนะครับ นี่คือ สองเดือนนี่สองเดือน
เป็นของนายบุญรักษ์คลองมิ่งอายุหกสิบเอ็ดปี
บ้านทุ่งกระโดนอำเภอเมืองนครราชศรีมา
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับ ค่ะ
หลังจากเกษียณนะครับก็เริ่มคิดหาอาชีพเสริม
ใช้ในพื้นที่บริเวณสวนข้างบ้านสองงานเลี้ยงไส้เดือนพันแอฟริกานะครับ
ซึ่งเป็นในพื้นที่เขานะครับ
ยังไม่มีใครเคย บุกเบิกนำมาใช้ มาเลี้ยง มาก่อนอาจารย์ถามที่เอา keyword แก้ไหมคะ
ซึ่งก็นำไปขายราคาตัวละ หนึ่งถึงสาม บาท
แล้วแต่ขนาดนะครับนอกจากนี้มู ลไส้เดือน Yes,
นำไปขายกิโลกรัมละสี่สิบบาท
เฉลี่ยรายได้ต่อเดือนเนี่ย สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทเลยทีเดียว ค่ะ
ที่เห็นนี่เขาบอกว่ามีประชาชนสนใจมาก
แล้วก็มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่
เพื่อนำไปใช้ด้านการเกษตรครับ
โดยจะปล่อยไว้ในพื้นที่เพาะปลูกนะครับ
ไส้เดือนเนี่ยช้อนชัยทำให้ดินร่วนสุย

ไส้ดินไส้เดือนขออภัยค่ะไส้เดือนมันจะช่วยปรับหน้าดิน

เออนะคะสำหรับใครที่ทำการเกษตรก็น่าจะรู้กันดี
คือพอดินมันร่วนสุย
มันก็จะระบายน้ำแล้วก็อากาศไปสู่พื้นดินอะไรได้ดีขึ้น
เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยสามารถช้อนชัยลงใต้ดินได้ลึกกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ
ถือว่าเป็นการไถพรวนทางธรรมชาติครับ
ที่เครื่องกลทางการเกษตรเนี่ยไม่สามารถทำได้นะ
และยังช่วยให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์อีกด้วยนะครับ
ไปดูกันหน่อยวิธีการเลี้ยงสำหรับใครที่สนใจนะครับ
จะเริ่มจากการเตรียมปุ๋ยหมักเพื่อ เป็นที่อยู่เดือนนึงครับสองเดือน
แล้วก็อาหารสำหรับไส้เดือนในการใช้
ก็จะมีมูลโคนมเศษเปลือกผักผลไม้
ฟางเลื่อยใบไม้ขุยมะพร้าว
นำไปคลุกเคล้ากันครับแล้วก็หมักรวมกันประมาณ หนึ่งถึงสอง
หลังจากนั้นเราก็รับประทานใช่ไหมคะ

ไม่ใช่เอาไว้ไปเลี้ยงเนี่ยเจ้าไส้เดือนนี่แหละครับ
ระหว่างนั้นนะครับเขาบอกว่าให้รดน้ำพอชุ่ม
ใส่ปุ๋ยหมักลงในภาชนะที่จะเลี้ยงนะครับ
เช่นกระมัง บ่อซีเมนและชั้น พลาสติก ครับ อันนี้ก็ชอบ ขยะ ไปเลยขึ้นมา

แล้วค่อยให้อาหารอย่างสม่ำเสมอนะครับ

แต่ทานอาหารทุกประเภทแหละยกเว้นอาหารเผ็ดและเค็ม
อย่าไปให้ อย่าไปเอาส้มตำอะไรให้กินเลยนะ
ไม่งั้นดิ้นเลยล่ะ
แต่ว่าอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับก็ถือว่าเป็นอุปสรรคเหมือนกัน
อาจทำให้ไส้เดือนตายได้
เพราะฉะนั้นติดแอร์ให้มันไปเลยครับ

หากมีอากาศที่เย็นจัดหรือว่าร้อนเกินไป

คือ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
ก็จดกันไว้สำหรับใครที่สนใจหรือไม่
ถ้าหากสนใจจริงก็ไปหาอาจารย์เขาได้เลยนะ
จริงแล้วก็เป็น จังหวัดนครราชศรีมา

สำหรับใครที่ว่างเว้นจากการทำงานแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้เยอะทีเดียวต่อเดือน

เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดพังงานะคะ ชาวตะกั่วป่าค่ะเขา
เขายังคงมีการร่อนแร่ ร่อนแร่ดีบุกด้วยเลียงนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำนั่นเองค่ะ
ดิฉันเคยระบำร่อนแร่ตอนเด็กนะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นว่าเขาทำกันจริงเนี่ยแบบไหน
คือแต่ก่อนเขาทำงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีกันบ้างหรือยากใช่
นี่แหละเราจะได้เห็นกันนะคะชาวบ้านบ้านบางมวลนะคะ
ตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
กำลังหาแร่ดีบุกในคลองปูเตค่ะ
โดยใช้เลียงนะคะภาชนะทรงกลมแบนคล้ายกระทะ
ทำจากไม้เป็นเครื่องมือร่อนแร่เพื่อล้างเศษหินดินทรายที่ปะปนกันมา
วิธีการนี้ค่ะเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะคะ
จากนั้นนะคะจะมีการเทแร่ดีบุกใส่กระเป๋าผ้าที่ผูกไว้กับเอวค่ะ
แล้วนำไปไถ่หรือว่าแยกแร่ด้วยภาชนะกรองแยกแร่ดีบุกออกมานะคะ
เพื่อนำไปตากแดดให้แห้งสนิทหรือว่าใช้วิธีการคั่วไฟ
ก่อนที่จะนำไปขายที่ตลาดตะกัวป่าในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง สองร้อยห้าสิบ บาท
นี่เป็นวิธีการร่อนแร่อย่างหนึ่ง ภาชนะที่ใส่ที่เขาเรียกกันนั่นก็คือเลียงนั่นเองนะคะ

ชาวบ้านที่นี่ค่ะจะหาแร่ดีบุกเป็นรายได้เสริมในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำนะคะ
และในอดีตค่ะอาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักของคนในพื้นที่เลยทีเดียว
เมื่อยุคที่อุตสาหกรรมเหมืองแร่ดีบุกเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ
นางสุนีจิตสุจิตโตอายุ หกสิบห้า ปีค่ะอาชีพทำขนมและก็สวนยางพาราบอกว่า
การใช้เลียงร่อนแร่ดีบุกนั้นในอดีตจะร่อนตามลำคลองและก็ท้ายรางแยกแรกของเหมืองแร่ดีบุก
และเรือขุดแร่ นะคะซึ่งในพื้นที่นี้จะมีสายแร่ดีบุกที่ดีแล้วก็มีมากมาย
หลายบริษัทจึงเข้ามาทำเหมืองที่นี่นั่นเอง และในปัจจุบันเหลือคนที่ร่อนแร่ดีบุกเป็นอาชีพเสริมในอำเภอตะกั่วป่า ใช่
แล้วก็อำเภอปะกงประมาณหนึ่งร้อยคน ค่ะ อ่านี่แหละดำๆนี่แหละ เห็นไหม
พอเขาได้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเทใส่กระเป๋าหน้า ใช่ อ่าที่ผูกติดไว้กับเอว นะคะ
แต่ก็ได้ ราย ได้ เสริมกลับบ้านติดไม้ติดมือกันไปด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ น้ำ ลำคอ น้ำตกเลยมั้งนี่ สบายสบายกันไป
จะออกมาร่อนแรกกันในช่วงฤดูฝนนะคะ
เพราะว่าน้ำฝนได้ชะล้างดินแร่ลงมาจากภูเขา
แล้วก็เหมืองแรกเก่าลงมาสู่ลำคลองค่ะ
อีกทั้งระดับน้ำในลำคลองก็จะเหมาะกับการร่อนแร่มากกว่าด้วย

ก็จะได้แร่ดีบุกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมนะคะ
ส่วนเลียงนั้นในปัจจุบันก็ยังคงมีการทำขายกันอยู่
ในราคาใบละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้ที่ดีนะ

เด็กสมัยยุคปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเคยเห็นวิธีการ
ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะแบบนี้
ฉันก็เคยรำแต่ระบำร่อนแร่ตอนเด็ก

เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้
ถือว่าเป็นยุคอุตสาหกรรมมันก็จะใช้อีกรูปแบบหนึ่งในการ

ส่วนช่วงนี้ไปดูอีกหนึ่งรายได้คุณผู้ชมครับ
จะพาไปที่บ้านยาน้อยอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่นั่นเนี่ยเขาผลิตข้าวกล้องงอกเขาบอกว่าคุณค่าดีกว่าข้าวกล้องธรรมดาอีกนะครับ
มาอยู่ที่บ้านยางน้อยตำบลบึงแกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรครับ
ที่นี่ถือได้ว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
แล้วก็มีความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน
โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรแม่บ้านนะครับ
ซึ่งรวมกลุ่มกันทำข้าวหอมมะลินำมาแปรรูปเป็นข้าวกล้องงอก
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ

นอกจากจะใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วนะครับ

จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชน
ใช้ข้าวหอมมะลิที่ปลูกภายในหมู่บ้านเท่านั้น
เพราะว่าปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ขั้นตอนแรกก็นำข้าวเปลือกไปฝัดใส่กระด้ง

แล้วทำความสะอาดด้วยการล้างน้ำ

แต่ต้องเปลี่ยนน้ำทุก หก ชั่วโมงนะครับ
เสร็จแล้วล้างอีกครั้งก่อนนำไปใส่กระสอบปุ๋ย
ปากบรรจุในถังเพื่อหมักหนึ่งคืน
เพื่อให้ข้าวงอกออกมาประมาณหนึ่งมิลลิเมตร
ถ้างอกแล้วก็ล้างทำความสะอาด

จากนั้นก็ใส่ตะแกงตากไว้อีกสองแดด

ที่นี่ก็มีโรงสีข้าวกล้องเป็นของตัวเองด้วย

ใช้เครื่องแพ็คศูนยากาศอย่างดี

กว่าจะได้เข้ากล้องงอกที่มีประโยชน์
มากกว่าข้อกล้องธรรมดาทั่วไปอีกนะครับ
เกษตรอำเภอเขามาให้กับ

เขาบอกว่าข้าวกล้องธรรมดานี่ไม่มีราคาสูงนะคะเนาะ

มาสอนให้เกษตรกรทำค่ะ
แล้วเขาให้ทุนมาด้วย ให้อุปกรณ์ด้วยค่ะ

แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับในเบื้องต้นที่ทำมา

ดีขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ

ยังคิดค้นผลิตภัณฑ์น้ำข้าวกล้องงอกพร้อมชง

โดยนำเข้ากล้องงอกที่ผลิตได้ไปบด
ผสมตามสูตรที่คิดค้นขึ้นมา
ก็สามารถนำไปชงพร้อมกับน้ำร้อนรับประทานได้เลยครับ
หรือจะนำไปเป็นส่วนผสมของโดนัทก็ได้ครับ
ว่าแล้วก็ลองทำให้ทีมงานได้ชิมดู
ผลปรากฏว่ากลิ่นหอมหวานชวนรับประทานทีเดียวครับ
ตอนนี้มีออเดอร์สั่งมาไม่ขาดสาย
และอยู่ระหว่างทำเรื่องผ่านออย.
รวมถึงออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เป็นเอกลักษณ์
สินค้ากลุ่มเกษตรกรแม่บ้านบ้านอย่างน้อยครับ
ก็ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีๆแบบนี้

อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ
เพื่อทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกสู่ท้องตลาดครับ
แล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ อ่าขอเสียงเกษตรกรบ้านยางน้อยหน่อยครับ
ข้าวกล้องงอกนะคะเป็นข้าวที่มีใยอาหารสูงแล้วก็มีประโยชน์สูงมากวิตามินดีก็สูงใช่ สำหรับใครที่รักสุขภาพถือว่าได้รับความนิยมมากด้วยนะ สาวๆชอบข้าวกล้อง งอกเนี่ย ครับ
แล้วเนี่ยไม่อ้วนด้วยจ้า อันนั้น ทานเยอะเกินไปก็นอนไม่ได้นะคะเพราะ ว่าท้องใหญ่ ค่ะ แต่ก็อย่าทานเยอะเกินไปยังไงก็อ้วนอยู่ดี อะ ส่วนช่วงนี้นะครับต้องขอ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ส่งไลน์เข้ามาพูดคุย
ใช่แล้วเยอะแยะมากมายบางคนมีสงกราน

เราจะทำงาน อยู่สถานีนี่แหละ

รายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
เหมือนเช่นเคยทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับคุณผู้ชม

ติดตามทางไทยรัฐทีวีได้นะคะ

ช่วงวันสงกรานเราก็จะรายงานสถานที่ท่องเที่ยว

โปรแกรมดีให้ได้รับชมมากมายด้วยนะ

แล้วก็หลังจากสงการไปหรือว่าในช่วงปีนี้คุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นติดตามพวกเรามาได้ทั้งปีเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ

สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ